ล่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนในวงการบันเทิงของเรานะคะเวลาคบกัน

ก็แค่บอกว่าศึกษาดูใจกันบ้างไม่มีสถานะบ้างนะคะ
แต่ว่าคู่นี้เป้อารักษ์และคาริสาเนี่ยเขายืนยันสถานะมาโดยตลอดเลยว่า

ไม่ว่าจะไปถามฝ่ายชายหรือฝ่ายหญิงก็ตอบแบบเดียวกันนะคะ
จะถามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ยังยืนยันสถานะว่าแค่พี่น้องกัน
ซึ่งทางด้านสาวคาริสาเองก็บอกเหตุผลนะคะว่าที่ชะลอสถานะแบบนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าเธอไม่อยากจะออกตัวแรงและอยากให้มีความชัดเจนในหลายทางก่อน
ซึ่งทุกวันนี้สำหรับเธอพี่เป้ก็ยังเป็นพี่ชายที่แสนดีเสมอ
และเธอก็ยังขอให้สถานะความรักของตัวเองเนี่ยตอนนี้ขอเป็นโสดแบบนี้ละ
ค่ะ ความรักมันก็ไม่ค่อยชัดเจนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ
เวลาหนูเป็นคนพูดอะไรพี่พี่ถามอะไรหนูก็ค่อนข้างแบบตอบตรง
ถ้าอะไรที่หนูแบบไม่ได้แบบรู้สึกว่าซอสมันแน่นที่จะตอบตรงหนูก็จะไม่ได้มาเอามาพูดขนาดนั้นเลย
ถ้าเรื่องละครหนูชัวร์ว่าเฮ้ยหนูเล่นบทนี้เป็นแบบนี้หนูถึงจะพูดได้
แต่ว่าความรักมันยังไม่ขนาดนั้น
คนที่เราจะพูดว่าคนนี้แหละแฟนมันค่อนข้างจะต้องชัวร์อะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าการเปิดตัวใครสักคนหนึ่งมันไม่ใช่แค่ตอนเปิดนะคะ
มันต้องนึกถึงตอนเลิกด้วยอะพี่ว่าเราจะพูดอะไรต่อไปอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นพูดเรื่องความรักมันต้องระวังกว่าเรื่องส่วนตัวในบางอย่างอีกด้วยอะไรอย่างนี้
พี่เป้ในน่ารักแบบพี่ชายมากค่ะพูดได้แค่ว่าเขาน่ารักแบบพี่ชายค่ะ
อ่าเขาไม่อยากจะออกตัวแรงเป็นผู้หญิงนะคะ
จริงแล้วเนี่ยควรจะต้องไปถามฝ่ายชายมากกว่าว่าเออตอนนี้เนี่ยสถานะความสัมพันธ์มันพัฒนาขึ้นไหมเป็นแฟนกันแล้วหรือยัง

ของเป้เองก็เคยมีปฏิเสธมาแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกันนะ